คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ สิบห้า พฤษภาเนี่ยหลาย ๆ โรงเรียนเปิดเทอม
เด็กก็ไปโรงเรียนกันเดี๋ยวจะเอาให้ดูค่ะ
ว่าน้องเนี่ยน้องคนนี้ไปถึงที่โรงเรียนแล้วน้องร้องไห้
เพราะภาพที่อยู่ตรงหน้าน้องน้องเห็นโรงเรียนน้องแบบนี้ค่ะ
โรงเรียนของหนูเลยใช่ไหมเนี่ยลูก ใช่ไหมโรงเรียนหนูไหม โรงเรียนหนูไหม ตกใจเนาะ ตกใจแม่โรงเรียนหนูไฟไหม้อะ โอ้โห ไฟไหม้
รับเปิดเทอมคุณผู้ชมแล้วดูสิอาคารเรียนวอดทั้งหลังเลย
น้องเมื่อกี้นี้ที่ร้องไห้ไม่ใช่ว่าหนูไม่อยากไปโรงเรียนนะ
แต่พอมาเห็นสภาพโรงเรียนตัวเองเป็นแบบนี้ อุปกรณ์การเรียนทุกอย่าง ครับ

หนูจะมีห้องเรียนที่ไหนไว้เรียนน้องคงเสียใจนะ
นี่น้องอยู่ปสามเองนะแล้วเด็กคนอื่นนะพอมองดูอาคารเรียนของตัวเอง
ถูกไฟไหม้แบบนี้โอ้บางคนก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะ
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุไฟไหม้แล้วเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่เขาต้องเอารถดับเพลิงมามากันหกคัน
ฉีดน้ำนี่ดูสิคะอันนี้คือฉีดได้แล้วนะ
แต่คุณอุปกรณ์การเรียนอาคารเรียนข้าวของต่างไปหมดเลยค่ะ
แล้วตัวอาคารคุณเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ข้างบนเนี่ยโอ้โหดูสิ
พอมันเป็นไม้ปุ๊บมันติดไฟแล้วมันลามไปง่ายไง
โหเราคุยกับคุณครูสุชินนะ
คุณครูเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าตอนนั้นครูได้ยินเสียงเป็นเสียงระเบิด

คือตอนนั้นนะฮะตรงห้องที่มันอาจจะได้ยินเสียงระเบิด

คือชั้นปสองปสามปสี่นะฮะแล้วก็อาคารนี้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีสองสี่คุณ

ปีสองสี่จนถึงปีหกหกเนี่ยนะฮะ
และทีนี้ครูได้ยินเสียงน้องนักเรียนบอกว่า
โวยวายกันนะบอกว่าไฟลุกไหม้ไฟไหม้

พอไฟไหม้ปลั๊กตรงห้องเรียนชั้นสอง
แป๊บหนึ่งครูวิ่งไปดูเอาไฟลุกพลึบเลย

และอย่างมันเป็นอาคารไม้มันเลยลามอย่างรวดเร็วนะฮะ ฟังคุณครูค่ะ ไฟฟ้าลัดวงจรเหรอครับเพราะว่ามันมัน
ไฟที่มันลุกจากตู้แผงควบคุมคอนโซลควบคุมเลย แล้วเรามันจะเป็นอุปสรรคในการเรียนการสอนเพิ่งเปิดเทอมวันแรกไหมเนี่ย เป็นสิครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเรียนการสอน

เป็นมีเครื่อง อุปกรณ์ในการเรียนที่เป็นสื่อไอทีประมาณสองล้านนะครับ โอ้โหเนี่ยดูสิ
แล้วอย่างที่บอกค่ะพวกแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายแหละ

หมดเลยเท่ากับเปิดเรียนได้แค่วันเดียว

ใช่ แล้วเมื่อเช้านะคุณผู้ชมทางกองพิสูจน์หลักฐาน

ด้านล่างของตัวอาคารขึ้นไปถึงชั้นสองที่ถูกไฟไหม้เนี่ย
เดี๋ยวต้องรวบรวมหาสาเหตุของการเกิดเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ผอสำนักงานเขตพื้นที่ปฐมศึกษาเขตหนึ่งเนี่ยนะคะผมในเบื้องต้นเนี่ยครับ ยังไม่ทราบคว
พอนิวัฒน์แก้วเพชรก็ลงพื้นที่

หยุดการเรียนการสอนตั้งแต่วันนี้เลย
แล้วคิดว่าเด็กจะได้กลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย

แล้วก็สั่งให้ผอจัดห้องเรียนชั่วคราว

แต่ทีนี้คุณพวกโต๊ะเก้าอี้ต่างที่มันเสียหายทำยังไง

คงจะต้องมีการประสานกับโรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ
เอามาเสริมให้เด็กจะได้มีโต๊ะเก้าอี้
แล้วก็นั่งเรียนที่อาคารเรียนชั่วคราวไปก่อนนะคะ